นี่เรามาดูฝั่งของคุณครูปรีชากันบ้าง

สำหรับคุณครูปีชาบอกก่อนนะวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
เกาะติดที่บริเวณหน้าบ้านของครูปรีชาเลยนะ

เดี๋ยวเรารออยู่เรารอภาพสดกันอยู่
แต่เรามาดูความเคลื่อนไหวของครูปรีชาเมื่อวานกันสักนิดหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยงครูปีชามอง

ไม่ทุกคนตกใจ ทุกคนมีสิทธิ์ตกใจ ตกใจสิ

อ่านั่นแหละมาดูความเคลื่อนไหวครูปีชาเมื่อวานนี้สอนหนังสือตามปกตินะคะ
ไปโรงเรียนตามปกติเลยและทีนี้ช่วงเย็น
เลิกเรียนเรียบร้อยค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่วัดเทวสังคาราม

แต่ช่วงที่ให้สัมภาษณ์โอ้โหคุณฝน

กระหน่ำตกลงมาคล้ายกับกรุงเทพเลย

ครูปรีชาในระหว่างที่นี่แหละค่ะ
ให้สัมภาษณ์ฟ้ามันก็ครึ้มสักนิดนึงนะฝนก็ตกลงมา
ยังยืนยันเหมือนเดิมนะอย่างแรกเลยความบริสุทธิ์ใจ
เป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านแน่นอน
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าเมื่อวานนี้จะมีหมายจับแล้วนะ

บอกว่าไม่กังวลใจแต่อย่างใด

เมื่อคืน ฝันเห็นว่าพบอะไรนะ อยากจะร้องเพลงต่อ ฝันดีน่าตบ ฝนเออฝน ฝันคุณครูฝันฝันว่าได้อาบน้ำ

เดี๋ยวนี้นะนักข่าวมาทุกวันกินได้นอนหลับฝันดีมากเลยครับ
เมื่อคืนฝันดีมากครับ ฝันว่าตัดผมครับ แล้วก็อาบน้ำหมดเคราะห์หมด ฝันยังไงคะ
ครับ ตัดผมทรงไหนคะ ก็จะไม่มีผมข้างๆนะ
ก็จะอยู่ข้างบนหมดแล้ว ถ้าหมายจับออกมา ถ้าหมายจับออกมาไม่หนีไปไหนพร้อมสู้แน่ ครับ
นอน คิดว่าหากมีหมายจับหลังจากนั้นมันไม่แค่
มันไม่ใช่จุดจบต้องมีหลายขั้นตอน
ยืนยันยังอยู่ที่เดิมไปไหนไม่ได้
ผมทำงานที่นี่ นอกจากนี้หลังจากแถลงข่าวนะคะ ครับ
หลังจากแถลงข่าวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับการสรุปคดี
ครูปีชาก็จะมีการแถลงเหมือนกันนะจะมีการพูดคุย
กับสื่อมวลชนนัดพบสื่อมวลชนที่หน้าโรงเรียน
เหมือนกันส่วนเรื่องราวของคดี
เน้นเรื่องการพิสูจน์ทรัพย์ครูก็มั่นใจเหมือนเดิม
รับลอตเตอรี่แล้วทำตกหาย
หล่นหายจริงอยากให้หมวดจรูนได้พิสูจน์
ถึงข้อนี้เหมือนกันที่สำคัญตอนนี้มีพยานบุคคลเพิ่มเติมด้วย

มาจากอำเภอบ่อพลอย

เปิดเผยไม่ได้ขอปรึกษาทนายก่อน
ครับ
ทางคุณลุงจรูนเนี่ย ยังไม่ทราบเลยครับว่า

ซื้อจากใครซื้อเมื่อไหร่นะครับ
แต่ด้านของผมเองเนี่ยมีจริงแล้ว
เราซื้อมีเจ้าของมีที่มาที่ไป
ถ้าเป็นหมายจับไปออกฝั่งคุณจรูน
เราจะมีการฉลองหรือมีอะไรไหมคะ?

เพราะทุกอย่างมนุษย์เป็นไปตามกรรมครับ
กรรมคือการกระทำทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะครับ
ก็ต้องปรึกษาทางด้านทนายครับ

เราตัดภาพไปที่บ้านพักของครูปีชา
ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแล้วนะครับ

สอบส่วนกลางก็จะแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ

วันนี้ขอให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ

รอข้อมูลความเป็นจริงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับ

ตอนนี้เรายังไม่ต้องฟันทงว่าเป็นใครนะครับ
แต่ถึงตำรวจแถลงแล้วเนี่ยนั่นคือน้ำหนัก ที่ตำรวจได้
รวบรวมพยานหลักฐานณเวลานี้ นะครับว่าพยานหลักฐานที่มี
น้ำหนักไปอยู่ที่ลอตเตอรี่เป็นของใครนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้
เขาพิสูจน์ว่าทรัพย์เป็นของใครเท่านั้นเองนะครับ ว่าทรัพย์เป็นของทาง
วดจรูนหรือทรัพย์เป็นของผมเอง ซึ่งผมก็ต้องเตรียมพยานหลักฐาน
และพยานหลักฐานก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้เอ่อเพียงแค่ตำรวจ
ระบุพยานหลักฐานณปัจจุบันนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะ
นำพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมได้อีก ดังนั้นช่วงนี้เป็นแค่ การชี้ เอ่อ
ในช่วงพื้นฐานหรือขั้นต้นของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
เพื่อระบุส่งฟ้องให้อัยการสั่งฟ้องศาลเท่านั้นเองครับ ครูคะถ้าหากว่า
วันนี้เนี่ยชี้มาว่าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของหมวดจรูนครูจะทำยังไงคะ
ก็ต้องปรึกษาทนายแล้วก็ดำเนินการฟ้องต่อครับ
เพราะตอนนี้เราฟ้องคดีแพ่งเขาไว้แล้วนะครับอ่าที่ตำรวจเอ่อ
ได้ทำสำนวนครั้งนี้เป็นเรื่องของคดีอาญา นะครับ
กังวลใจเรื่องหมายจับไหมคะข่าวลือมาหลายวันแล้ววันนี้เนี่ยค่ะ
Final สุดท้ายแล้วหมายจับจะมา ออกที่ครูไหม คะ ถามว่า กังวลใจไหมนะครับ
ก็ไม่ได้กังวลใจนะเพราะ จริงน่าจะเป็นหมายเรียกมากกว่านะครับ
แต่ว่าถ้าหมายจับเนี่ย ถ้าหมายจับเนี่ยครูไม่ได้หลบหนีไปไหน
ถ้าไม่ลบหนีเนี่ยก็คือต้องใช้หมายเรียกนะครับแต่วันนี้ผมไปทำงาน
นะครับก็คงใช้หมายเรียกมากกว่าถ้าเกิดมีความผิดจริงนะ
แต่รอช่วงบ่ายโมงก่อน กินได้นอนหลับดีครับ
ที่นอนไม่หลับเนี่ยนักข่าวมารอหน้าบ้านเมื่อคืนนักข่าวท่านใดครับ
ฉายไฟตลอดเวลาเลยนะ เขาเป็นห่วงครู
เหมือนว่าบ้านครูมีอึ่งอะ ความปลอดภัย มามาส่องอึ่ง มาส่องมาส่องอึ่งนะ
เมื่อคืนฝันดีมากเลยครับ ฝันว่าอะไรคะ
ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลครับมาปกป้อง

ก็นึกถึงคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
สิ่งที่เป็นความดีทั้งปวงที่ผมเคยทำมา

เพราะเรื่องหมายเลขลอตเตอรี่อยู่ในสำนวนหมดแล้ว
พยานคนสำคัญที่บ่อพลอยพอจะเอาออกมาเปิดตัวได้ไหมคะ
คือพยานของเราจะมีมาเรื่อยหมายถึงว่า
มี คนที่เขารู้จักทางนู้นและรู้จักทางผมเนี่ย
ได้เห็นข้อมูลความเป็นจริงนะครับ
แล้วทุกคนก็รู้ว่า บางส่วนที่เขาจะมีส่วนช่วยเราได้
เขาก็จะมาช่วยในข้อมูลที่มีความเป็นจริง
หมายความว่าพยานคนนี้รู้จักทั้งฝั่งคุณจรูนแล้วก็รู้จักทาง
คือพยานของเราจะมีของผมจะมีหลายอย่างนะครับ
พยานที่เป็นเอกสาร พยานที่เป็นวัตถุ พยานที่เป็นบุคคลนะครับ
คิดว่าชัดเจนครับที่จะฟ้องต่อไปครับ
ตอนนี้ประชาชนในจังหวัดกาญเกาะติดเรื่องนี้มากครูยังมั่นใจจน
คือไม่ใช่ประชาชนจังหวัดกาญนะ ประชาชนทั้งประเทศและทั้งโลกด้วย นะครับ
เปิดโทรศัพท์ปั๊บยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ
เรื่องเรื่องคดีหวยนี่ก็จะมาแล้วทำไมเขาถึงสนใจรู้ไหมครับ
เพราะสื่อทำให้เขาสนใจ ถ้าไม่มีสื่อประชาชนจะไม่สนใจเลยครับ
ดังนั้นที่ผมนำเรียนนั่นแหละครับว่าอยากให้สื่อเนี่ยเห็นข้อเท็จจริงก่อนจึงลง
เช้านี้หนังสือพิมพ์ลงมาแล้วนะครับส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ว่าครูปีชาถูกจับ ลงมาทุกวันเลยครับ
มีเสียงของชาวบ้านเมืองกาญบางส่วนบอกว่าคนไหนที่โกหกในคดีนี้ไม่สมควรที่จะอยู่เมืองกาญเลย
คือ ตอนนี้เรา พิพากษานะครับ เราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า เรื่องความเชื่อความจริง
ตอนนี้สังคมเขามองถึงความเชื่อ นะครับเชื่อตามกระแส แล้วตรงนี้โซเชียลเข้าไวนะครับ
แล้วก็จะมีเพจที่เป็นเพจ ขึ้นมาชักชวนจูงใจให้ประชาชนหลงเชื่อในทางที่ผิด
ดังนั้นบางคนจะสังเกตไหมครับข่าวบางข่าวเนี่ย บางคนเนี่ย
เสียเงินไปหลายแสนหลายล้านนะ กับโซเชียลเนี่ยนะครับ
แล้วก็เมื่อเร็วเนี่ย เฟซบุ๊ก ของผมเองเนี่ยก็ถูกแฮ็กเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ
ดังนั้นในช่วงนี้ คดีนี้ต้องใช้เวลาอีกนานครับ
อย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้ ศาล ศาลยุติธรรมเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินว่าใครผิดใครถูก
ตำรวจฟันธงวันนี้นั่นหมายความว่าคะแนนน้ำหนักนะ
พยานหลักฐานและพยานวัตถุณเวลานี้เป็นของใครเท่านั้นเอง
นะครับ แสดงว่าครูไม่เชื่อน้ำหนักของตำรวจ ไม่ใช่ไม่เชื่อครับ
ครูเนี่ยเชื่อน้ำหนักของตำรวจแต่เวลานี้จะเห็นไหมครับว่า
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ ตำรวจภาคเจ็ดก็ฟันธงว่าเป็นของครูถูกไหมครับ
ดังนั้นครูคิดว่ากฎหมายของเมืองไทยเป็นกฎหมายฉบับเดียวครับ
ครูขาแต่วันนั้นเนี่ยภาคเจ็ดเนี่ยไม่ได้ใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นพยาน
อธิบายรักษาทางวิทยาศาสตร์หน่อยสิครับ คืออะไรครับ อย่างเช่นเอ่อ
ตอนนี้ตอนนี้สื่อรายงานตามความเป็นจริงก่อนนะครับ
ณเวลานี้ตำรวจยังไม่ได้แถลงถูกไหมครับ
ดังนั้นอย่าเพิ่งฟันทงว่าใครเป็นคนผิดคนถูกถูกไหม
เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเราค่อยว่ากันนะครับ

ครูช่วยยืนยันนิดนึงค่ะว่าณเวลานี้สิ่งที่ครูพูดออกสื่อเกือบสี่เดือนเนี่ยไม่ใช่เรื่องโกหก คือเรื่องจริงครับของเรานี่คือเรื่องจริงแน่ณเวลานี้
ทางหมวดจรูญเนี่ย ทราบหรือยังครับ ว่าเขาซื้อลอตเตอรี่จากใครซื้อที่ไหนซื้ออย่างไร เราต้องสืบที่มาของทรัพย์นะครับ แต่ตอนนี้
เขาได้เปรียบคือเขามีลอตเตอรี่ในมือไงฮะ
ดังนั้นครูต้องสืบทรัพย์ของครูให้ได้

สืบตามพยานหลักฐานและวัตถุที่เรามีพยานบุคคล

สื่อน่าจะถ่ายทอดสดการแถลงข่าวของตำรวจครูจะเกาะติดหน้าจอเลยไหมคะหรือยังไง

จะให้ทิ้งนักเรียนมาดูเกาะติดตรงนี้เหรอครับ

เดี๋ยวก็จะมีสื่อมวลชนที่เป็นแฟนคลับครูเยอะ

เพราะว่าเราถือว่าทุกอย่างเราเดินไปตามความเป็นจริงนะครับ
คือตอนนี้เราต้องไม่ต้องไม่ต้องคาดคณีกันดีกว่านะครับรอตำรวจทีเดียว
ตอนนี้ผมขอเวลาทำงานก่อนนะ

ก็ให้โอกาสสื่อทุกคนจะได้มีงานทำครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อะนั่นแหละครับ
นี่คือคำสัมภาษณ์สดนะฮะ

ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
เท่ากับสัมภาษณ์สิบนาที
นี่ยังบรรยากาศสดเดี๋ยวเราตัดไว้เรื่อยนะครับ
ก็สรุปที่ครูปรีชาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ที่ผ่านมา
บอกว่าไม่กังวลใจ
ไม่ว่าจะเป็นหมายเรียกหรือหมายจับ
ถ้าจะมีหมายออกมาคงเป็นหมายเรียก
เพราะครูไม่หนีไปไหน
เมื่อคืนนักข่าวท่านไหนมาฉายไฟบ้านครู

แต่ครูก็ยังฝันดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้องคุ้มครอง

และพยานของคุณครูต่างที่ครูจะเผยออกมา

ครูบอกว่าพยานฝั่งครูจะมาเรื่อย

มีทั้งคนที่รู้จักทางหมวดจรูน

ผมมีเอกสารเป็นพยาน

คดีนี้ประชาชนทั้งโลกสนใจ
คดีนี้ต้องใช้เวลาอีกนานครับ

วันนี้ตำรวจฟันทงแค่นั้นเอง
เรื่องของการสืบทรัพย์ว่าเป็นของใคร
แต่สารยุติธรรมจะเป็นผู้ตัดสิน

ถอยรถออกมาจากบ้านแล้ว

ใกล้จะแปดโมงแล้วนี่เป็นเวลาทำงานของครูนะ
เด็กนักเรียนรออยู่ เอาเอาครู

นี่บ้านเขาเขาก็ต้องปิดประตูสิคะ
เราก็นึกว่าจะลงมาตอบคำถามอะไร

ปิดประตูสักนิดหนึ่งก่อนไปทำงาน

ครูปีชาบอกณเวลานี้ตำรวจยังไม่ได้แถลงอะไรเลย

อย่าเพิ่งฟันธงรออีกไม่กี่ชั่วโมงรอตำรวจทีเดียวดีไหม ค่ะ ผู้สื่อข่าวถามประโยคเด็ดถามว่าครู ฟันได้ไหมยืนยันได้ไหม
เรื่องทั้งหมดไม่ได้โกหก

ครูบอกของเราเรื่องจริงแน่
การสืบที่มาของทรัพย์ของหมวดรู้หรือยัง
หมวดจรูนผมถามหน่อยผมถามกลับไปหน่อย
เหมือนเดิมที่ครูชอบถามทุกวัน

ส่วนตัวครูเองก็ต้องสืบทรัพย์ให้ได้ว่าเป็นของครู
เพราะทรัพย์นั้นตอนนี้มันอยู่ที่หมวดจรูน
นี่คือหน้าที่หลักที่คุณครูปรีชายืนยันว่า
สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้คือสืบทรัพย์
ว่าทรัพย์ก็คือลอตเตอรี่เป็นของตัวเองอย่างไร

เมื่อกี้ก็ขับรถออกไปเลยเราก็ไม่ทันดูเลขทะเบียนนะ

แล้วก็ที่ตัดมาให้เห็นบรรยากาศการสัมภาษณ์สดเมื่อกี้
ก็ต้องไปดักรอครูปรีชาอยู่ดี

ไม่ว่าจะเป็นที่กระทุ่มแบนที่หมวดจรูนอยู่
ไม่ว่าจะเป็นที่กองปราบหรือหน่วยไหนอื่นที่เกี่ยวข้อง
บ้านเจ๊บ้าบิน บ้านเจ๊พัด เจ๊เกียวอะไรอยู่หมดนะฮะ
เพราะว่าเราก็ต้องดูเก้าโมงเช้าเดี๋ยวจะมีความเคลื่อนไหว
เรื่องของการออกหมายจับหรือเปล่า

เราก็น่าจะทราบทิศทางแล้วนะสำหรับหมายจับที่จะออกมา

คุณผู้ชมติดตามข่าวเช้ากับเราเรื่อยนะฮะ